ส่วนความคืบหน้าการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตพนักงานที่ดินพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
เข้าไปให้ปากคำในวันศุกร์นี้นะครับ
ขณะที่ผลการชนสูตรอย่างเป็นทางการจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกมานะพอช่วยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
กล่าวถึงผลการชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการของนายธวัชชัย
ผลการชนะสูตรพลิกศพครั้งแรกเสร็จแล้ว
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง

เพื่อนำมาวิเคราะห์และประกอบสำนวนคดี
หากมีประเด็นข้อสงสัยพนักงานสอบสวนจะพิจารณา
เรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมถึงการเข้าเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมในห้องควบคุม
ขณะที่การสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง
พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการไปแล้ว สิบหก ปาก
และในวันศุกร์นี้ได้เชิญนายชะยะพลหวานชะเอม

และพันตำรวจโทไพโรธเล้ารัตนานุรักษ์
รองหัวหน้าผู้ควบคุมผู้ต้องขังมาสอบปากคำเพิ่มเติม

คุมทั้งสองคนให้ปากคำลักษณะในการช่วยเหลือไม่ตรงกัน

ได้กล่าวถึงผลการตรวจเปรียบเทียบสารพันธุกรรม
ซึ่งนายธวัชชัยใช้ผูกคอฆ่าตัวตายในห้องควบคุมตัว
โดยผลยืนยันออกมาว่าเป็นของนายธวัชชัย

ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือนำร่างของนายธวัชชัยออกมา
อย่างที่หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยครับ